คุณผู้ชมครับมาดูคุณครูสุดเจ๋งนะครับ
เป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิศนุโลกนะครับ
เขาไอเดียเจ๋งแล้วเขาก็มีแนวคิดในการจัดทำสื่อ
ทางด้านของเว็บไซต์เพื่อการเรียนการสอน
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งนักเรียนแล้วก็ต่อทั้งชุมชนด้วย
ปรากฏว่าแนวคิดและไอเดียของอาจารย์ท่านนี้นะครับ
โชว์ความคิดในเวทีระดับโลก
แล้วก็ได้รับการยกย่องแล้วก็คัดเลือกได้รับรางวัลมาด้วยคุณ
นะครับนี่คืออาจารย์คนเก่งนะครับ
ประจำวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิศนุโลก
คืออาจารย์ภูมิพัฒน์วรรณพิพัฒนพงศ์นะครับ

ภายในการประชุมและก็นำเสนอผลงานวิชาการครูระดับโลก

ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพัน
ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่ที่ผมชนะเลิศนี่ก็คือ
ได้รับรางวัลเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพ
ที่อาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาด้วยนะครับเป็นการ

ท่านก็ทรงให้แนวคิดมาว่า
ต้องสานต่อนะครับลงสู่เด็ก

แล้วก็ เผยแพร่ไปยังครูด้วยนะครับ
อาจารย์บอกว่านี่แหละครับเทคโนโลยีไปไวก็ต้องตามให้ทันนะครับ
ซึ่งรางวัลต่างที่อาจารย์ภาคภูมิใจ
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อาจารย์ได้โชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจที่อาจารย์ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย
ในการที่จะไปเสนอผลงานวิชาการทางด้านของระบบออนไลน์
ในเวทีครูระดับโลก
ก็คือการทำสื่อเว็บไซต์เพื่อการเรียนรู้
ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนลงมือทำจริง
ลงสู่ชุมชนจริงนำเสนอผลงานผ่านเว็บไซต์
โดยใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาบูรณาการ
พร้อมย้ำว่าตั้งใจจะนำผลงานไปนำเสนออย่างดีที่สุด
พร้อมทั้งนำประสบการณ์ที่ได้มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนนักศึกษา
เพื่อพัฒนาสู่ชุมชนให้ได้ประโยชน์สูงสุดต่อไป
นำผลงานอาจารย์ไปเวทีโลก
จากนั้นนำข้อมูลจากเวทีโลกที่เป็นประโยชน์
กลับมาให้นักศึกษาไทยได้ศึกษากันอีก

เปลี่ยนข้อมูลแล้วก็กลับมาทำในประเทศไทย